คุณผู้ชมคะมีครอบครัวหนึ่งค่ะที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าพ่อเขาฝากเงินเอาไว้ในธนาคาร
ไม่เคยถอนไม่เคยเคลื่อนไหวเลยแต่อยู่ดีเงินหาย
อันนี้มีเรื่องของตัวเลขด้วยต้องคุณภาคภูมิแล้วล่ะ

คือคุณพ่อเนี่ยฝากเงินไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า

แต่คุณพ่อเสียชีวิตปี๒๕๕๙

แล้วไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะไม่ได้ถอนไม่ได้อะไรเลย
แต่ลูกเนี่ยเพิ่งจะเจอสมุดบัญชีธนาคาร

เงินเหลือห้าบาทสามสิบเก้าสตางค์

เขาก็เลยงงว่าเงินหายไปไหน
นางภัยทูลกองอาสาอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

บอกว่าคุณพ่อชื่อว่านายทองพินพิมายอายุ๘๐
ฝากเงินไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง

นางภัยทูลเขาก็เล่าให้ฟังว่า
พ่อฝากเงินเป็นลักษณะฝากประจำสามเดือน
ธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งสาขาพิมาย
ฝากไว้ตั้งแต่สิบแปดตุลาคมปีสองพันห้าร้อย

บาทแปดสิบหกสตางค์ อืม

จนสิบสองตุลาคม

สมุดบัญชีก็ยังอยู่ในสภาพปกติ
มีรายการฝากเพียงรายการเดียว

ไม่มีรายการเบิกถอนอะไรเลย
ก็เลยไปที่ธนาคารสาขาพิมาย
แต่พอเจ้าหน้าที่ธนาคารเอาสมุดบัญชีไปปรับ

โล่งไปเลยค่ะช่วงปีนั้น๑๑ปี

ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงที่ไม่มีรายการอะไร
หน้าสมุดหายไปมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเงินหายทำไมเหลือแค่ห้าบาทสามสิบเก้าสตางค์

เอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คดูเขาก็ไปเขาเครื่อง
เข้าเครื่องที่นี่เขาตั้งข้อสงสัยว่า

หรือว่าพ่ออาจจะหาไม่เห็น

มีครั้งเดียวคือคือเล่มนี้
ไม่มีเปิดซ้ำ ไม่มีซ้ำแล้ว จ้ะ

ญาติก็อยากได้คำตอบจากธนาคารน่ะเนอะ

เจ้าหน้าที่ธนาคารสาขาพิมายชี้แจงแบบนี้นะคะเบื้องต้นคาดว่าเงินน่าจะหายจริง
เพราะว่าไม่พบว่าเจ้าของสมุดธนาคารทำเล่มสมุดธนาคารใหม่
ทางธนาคารสาขาพิมายก็แจ้งไปที่สำนักงานใหญ่ให้ทราบเรื่องแล้ว
ก็เดี๋ยวจะให้ทางสำนักงานใหญ่ตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทางผู้เสียหายก็ได้ไปติดต่อสอบถามจากธนาคารสำนักงานใหญ่
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ของธนาคารติดต่อแจ้งผลกลับมาตอนนี้รอผลอยู่นะคะ อืม
ก็ต้องดูว่าทางธนาคารเขาจะตรวจสอบให้ว่ายังไงนะ ใช่ค่ะ
มันก็เป็นกรณีที่หลายคนเจอคือฝากบางทีฝากนานนานจนลืมลืมหลายสิบปีอะ
ดูอีกทีอ้าวเราก็ไม่รู้มันมีขั้นตอนผิดพลาดตรงไหนหรือว่าใครมาเอาอะไรยังไงไปนะครับ